คุณผู้ชมคะอีกเรื่องหนึ่งที่นครราชศรีมาเนี่ยมันมีคลิปคลิปหนึ่งออกมา
เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนนึงขับเก๋ง
จะประลองความเร็วแล้วปรากฏว่าท้ายที่สุดเนี่ยรถมันไปพลิกคว่ำค่ะ
เดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันก่อนเลยนะคะ
โอ้โหนี่คือเป็นภาพจากกล้องหน้ารถคันที่เกิดเหตุเลยนะคะ
เหมือนกับจะแข่งกับรถเก๋งคันที่อยู่ข้างหน้าค่ะคุณผู้ชม
แต่พอขับมาจนถึงจุดที่เกิดเหตุตรงนั้นมันเป็นทางโค้งด้วยนะคะ
แล้วก็เสียหลักแหกโค้งพลิกคว่ำ
จุดที่เกิดเหตุตรงนี้คือถนนซอยสามยอด
ที่ตำบลสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
พอเกิดอุบัติเหตุไปแล้วเนี่ยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งก็ช่วยกันปฐมพยาบาล
คนขับคือนายปียมิตรคำระหงอายุ ยี่สิบห้า ปี
ตอนนั้นที่ไปเจอคนขับหมดสติ
ทะเบียนขอไข่ททหาร หกสี่เก้าหนึ่ง นครราชสีมา
แล้วสภาพตอนนั้นคือล้อชี้ฟ้าแล้วมันตกลงไปข้างทางที่มันเป็นป่า
ต้นไม้ดูสิคะหักโค้นแล้วสภาพรถเป็นแบบนี้ค่ะ
ต้องนำตัวคนขับส่งโรงพยาบาลเทพรัฐนครราชศรีมา
ตำรวจสพโพกลางก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วเขาก็ไปดูภาพจากกล้องวงจรกล้องหน้ารถด้วย
ก็ประมวลเหตุการณ์จนรู้ว่ารถเก๋งคันนี้
นายปียมิตรขับขี่มาคนเดียว
แล้วเหมือนกับวิ่งตามเก๋งคันหน้าก็วิ่งตามด้วยความเร็วสูง
ไม่รู้ว่าจะเป็นการประลองความเร็วหรือเปล่า
แต่พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุตรงนั้นมันเป็นทางโค้ง
เสียหลักพุ่งตกลงข้างทาง
แล้วก็ทำให้คนขับได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ